บางส่วนนะครับเป็นเหตุการณ์ที่สามารถบันทึกได้

ในวันนี้ก็มีภาพอีกหนึ่งมุมครับ
ซึ่งกล้องหน้ารถก็สามารถจับภาพได้เช่นเดียวกัน
เดี๋ยวเราจะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้พร้อมกัน
รวมไปถึงติดตามความคืบหน้าอาการของผู้บาดเจ็บ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณครูของโรงเรียนอรวินวิทยาครับ
จากกรณีที่ในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
เกิดอุบัติเหตุเนี่ยครับคุณผู้ชมชนกันอย่างจังชนกันอย่างแรงนะครับ
รถกระบะชนกับรถที่รอเลี้ยวบริเวณหน้าโรงเรียนอรวินวิทยา
ตั้งอยู่บนถนนสาย สามหนึ่งเก้าหนึ่ง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง
เหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยรวมทั้งหมด เจ็ด คน
ในจำนวนนี้นะครับหนึ่งคนเป็นคุณครูของโรงเรียนอรวินวิทยา
ที่ขี่รถจักรยานยนต์รอจะเลี้ยวและได้รับแรงกระแทกจากการชน
ตอนนี้อาการยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ
ล่าสุดสังคมออนไลน์ก็มีการเผยแพร่คลิปอีกคลิปหนึ่งครับ
เป็นเหตุการณ์เดียวกันโดยคลิปในรอบนี้นะครับเป็นภาพจากรถกระบะฟอร์ดสีน้ำเงิน
ที่มุ่งหน้าไปยังอำเภอนิคมพัฒนาพอมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็ถูกแรงกระแทกจากรถกระบะทั้งสองคันที่ชนกัน
นี่นะครับวิ่งมาเรื่อยๆจากจุดนี้ครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะฮะ
แรงกระแทกส่งผลมาถึงรถคันนี้ด้วยทำให้เสียหลักพลิกคว่ำห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณร้อยเมตร
บางส่วนนะครับก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ขอให้ฝ่ายบริหารของโรงเรียน
รวมไปถึงตำรวจในพื้นที่เร่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนี้โดยด่วน เพื่อความปลอดภัยของ
ที่ขับขี่นั้นก็ยังคงนอนสลบอยู่ที่โรงพยาบาล

เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ

ผอโรงเรียนอรวินวิทยา

แล้วก็แนวทางการแก้ไขจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร
ผอสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณธีรวัตรครับ
เบื้องต้นก่อนติดตามความคืบหน้าของเหตุการณ์

ล่าสุดวันนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับผอครับ
คุณครูมีบาดเจ็บทั้งหมดสามท่านนะครับ

ตอนนี้ทุกคนก็มาอยู่ที่ให้กำลังใจกับคุณครูอยู่ครับ
ครับแนวทางการช่วยเหลือของทางโรงเรียน
โดยเฉพาะ คุณครูที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ ครับ

ในส่วนของคุณครูนะฮะเราก็จะมี
ตอนเบื้องต้นเนี่ยเราก็มีการสำรองจ่ายในการที่จะดูแล
ค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็ก็มีในแล้วแต่ในกรณีของใครนะครับ
ในเรื่องการรักษาพยาบาลครับทางโรงเรียนก็ดูแลครับ
ครับผมโรงเรียนช่วยรับผิดชอบในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลด้วยนะครับ
คราวนี้ในเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างครับผอครับ
ปกติแล้วถนนเส้นนี้ สามหนึ่งเก้าหนึ่ง ถูกไหมครับ

เกิดอุบัติเหตุบ่อย ครั้งไหมฮะ ใช่ครับ
ก็ในก็คิดว่าน่าจะบ่อยนะฮะ
เพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทางหลักสายใหญ่
ที่จะวิ่งไปทางจากปลวกแดงระยองก็ส่วนมากจะวิ่งเส้นนี้ครับ
สาเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดอุบัติเหตุบริเวณถนนเส้นนี้
เนี่ยหลักๆที่ผ่านมาเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ก็คือเป็นถนนที่ไม่มีเกาะกลางนะครับ

ใช่ใช่ฮะเกาะกลางถนนไม่มีเลยทั้งทั้งเส้นนะครับ
สภาพ ถนน มีปัญหาไหมฮะ ก็ปัญหาจะเกิดจากทางเนี้ยเยอะมากครับ

เรื่องของเส้นจราจรตีเส้นอะไรต่างชัดเจนปก

คนที่ขับขี่ความเร็วที่ใช้บริเวณถนนเส้นนี้

ซึ่งปกติแล้วเขตโรงเรียนคือเขตที่ต้องลดความเร็ว

มีปัญหาไหมฮะในช่วงที่ผ่านมาใช้ความเร็ว แค่ไหนขนาดไหนฮะใช้ ความเร็วค่อนข้
ค่อนข้างเร็วครับรถภานะใช้ความเร็วค่อนข้างเร็ว
แม้ว่าจะผ่านบริเวณโรงเรียนก็ยังคงใช้ความเร็วค่อนข้างเร็วอยู่
ครับก็มีเป็นบางทั้งมีทั้งเร็ว
บางคันก็บางคันก็อาจจะมีชะลอบ้างนะครับ
แต่กระแสในโลกโซเชียลครับท่านผอส่วนใหญ่ เรียก

เรียกร้องบอกว่าจากนี้ไปไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้อีก

รวมไปถึงบุคลากรของโรงเรียนด้วย
ข้อเสนอเขาคือถ้ามีเกาะกลางถนนคิดว่าแก้ปัญหาเหล่านี้ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอครับมั่นใจขนาดนั้นเหรอครับท่านผอ.
ก็ผมคิดว่าในในส่วนหนึ่งนะฮะส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะได้นะฮะ
เพราะว่าป้องอุบัติเหตุเนี่ยส่วนมากมาจากในเรื่องของของเกาะกลางเนี่ยค่อนข้างมาก
เพราะว่ามันมีการสามารถข้ามได้ตลอดเวลาไม่มีอยู่จุดยูเทิร์นคือทุกรถวิ่งมาถึงเสียหลักมาเนี่ย
ก็คือไม่มีการมีอะไรมาเป็นตัวป้องกันเลยก็คือสามารถที่จะมาข้ามเลน
ข้ามอะไรได้ตลอดเวลา ครับ ครับ ซึ่งส่วนตัวท่านผอก็เห็นด้วย
ควรจะต้องมีเกาะกลางถนนขึ้นหนึ่งอย่างน้อยคือแบ่งเขตเส้นจราจรให้ชัดเจน ครับครับครับผม
เพราะนี่คือถนนสี่เลนถูกไหมฮะ มีเกาะกลางก็แบ่งเลย ใช่ครับใช่ครับ
ซ้ายขวายังไงแล้ว ก็จะเป็นตัวชะลอความเร็วด้วยใช่ครับ
เฉพาะในจุดกลับรถจะได้ไม่ต้องมีการกลับรถตามอำเภอใจ
ใช่ครับ นอกจากเกาะกลางแล้วมีข้อเรียกร้องข้อเสนออื่นยังไงอีกบ้างครับ
ก็มีในส่วนของที่อยากให้มีเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยนะครับ
ก็เราก็ได้ทางประสานทางเรียนก็ประสานกับทางสถานีตำรวจภูธรอำเภอปลวกแดงนะครับ
ก็เบื้องต้นตอนนี้ก็กำลังประสานงานกันอยู่ว่า อย่างในวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็รับปากว่าจะมาช่วยดูแลความเรียบร้อยนะครับ
การจราจรแล้วก็จะมีการประเมินประชุมขั้นตอนต่อไปในอนาคตอีกทีหนึ่งว่า
จะมีการวางแผนยังไงนะครับที่จะที่จะป้องกันนะครับป้องปรามที่ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกนะครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วที่ผ่านมาอะอย่างเมื่อกี้เนี่ยภาพสักครู่นี้ก็คือบริเวณด้านหน้าโรงเรียนก็คือจะมีทางม้าลายทางข้ามอยู่แล้ว เพียงแค่อย่างเดียวเลย
ในวันที่เปิดเรียนตามปกติไม่ได้มีเจ้าหน้าที่หรือว่าคุณครูมาคอยโบกหรือว่าชะลอให้รถหยุดหรือว่าคอยอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนใช่ไหมฮะ
คือเส้นนี้มันเป็นเส้นเส้นหลักจริงไม่ไม่มีการเดินข้ามของนักเรียนเลยนะครับจะเป็นเป็นการใช้ยานพานะทั้งนั้นเลย นะครับ
ไม่มีไม่มีเพราะว่าก็อย่างที่แจ้งไปทีแรกนะครับในเรื่องของการที่ใช้ความรถเนี่ยใช้ความเร็วค่อนข้างสูงแล้วก็คือเราก็ไม่สามารถที่จะมาการันตีได้ว่าถ้าเกิดเราให้ใครหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมาจะมาที่จะมาดูแลตรงนั้นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะรับประกันความปลอดภัยของคนที่มาดูแลตรงนั้นได้นะครับ
แต่วันจันนี้บอกว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งที่ไปคุครับเบื้องต้นเบื้อง
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ทางสถานีตำรวจนะครับ
ก็จะมาคือมาดูหนึ่งมาดูสถานการณ์ว่าเป็นยังไง
แล้วเราจะวางแผนยังไงกันต่อไปในอนาคตนะครับ เส้น สามหนึ่งเก้า

ที่อยู่ติดริม ถนน ใหญ่แบบนี้ มี ที่มี ที่เส้นนี้ก็จะมีอีกเอ่อ ที่จะเป็นอีกที่หนึ่งแต่ตรงนั้นจะเป็นที่ชุมชนมีไฟแดงครับ มีสัญญาณไฟจราจร
ดังนั้นถ้าเกิดว่าณขณะนี้หนึ่งเรียกร้องอยากให้มีเกาะกลางถนนช่วยหน่อยเถอะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยอำนวยความสะดวกอีกนิดหนึ่ง

ถ้ามี แบบนี้แล้วไฟจราจรต้องตามมาด้วยถูกไหมครับครับ

มีข้อเสนอเรียกร้องอื่นอีกไหมฮะผอครับ
เบื้องต้นคนนี้ก็เราก็อยากให้มีมีอะไรสักอย่างขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ
ขอให้บรรเทาเบาบางปัญหาเพื่อปลอบขวัญบรรดาผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนก่อน

ตอนนี้บรรยากาศและความรู้สึกของนักเรียนของผู้ปกครอง
หลังจากเกิดเหตุการณ์ในช่วงเช้าเมื่อวานนี้

ก็คือผู้ปกครองก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจนะครับ
เพราะว่าอย่างเหตุที่เกิดเนี่ย

นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับหน้าโรงเรียนอ
ครับครับ สุดท้ายผออยากจะฝากอะไร
โดยเฉพาะคนที่ต้องขับขี่ผ่านถนนหลักสี่เลนสามหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ครับก็ฝากถึงผู้ใช้ยานพนะทุกคนนะครับ
ว่าในจุดไม่ว่าจะเป็นที่ชุมชน
หรือว่าเป็นโรงเรียนหรือว่าเป็นสถานที่

ก็ขอให้ทุกท่านช่วยช่วยชะลอความเร็วนะครับ
เพื่อเราก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียนะครับ นะครับ ครับ

และ เป็นกำลัง ใจให้กับคุณครูทุกท่านและผู้บาดเจ็บทุกคนด้วยนะครับครับสวัสดีครับ

ผอโรงเรียนอรวินวิทยาในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
คุณผู้ชมหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่มีรถชนกันอย่างแรง
เบื้องต้นเนี่ยมีรถที่เสียหายในห้าคันด้วยกัน
เป็นกระบะสามคันจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยสองคัน

ตอนนี้ทางโรงเรียนก็พยายามที่จะช่วยเหลือดูแลอยู่นะครับ

ข้อเรียกร้องเบื้องต้นจากทางโรงเรียนคือหนึ่ง
อยากให้พิจารณาเรื่องของการมีเกาะกลางถนน
อย่างน้อยก็คือช่วยชะลอความเร็วของรถได้ส่วนหนึ่ง
จุดกลับรถจะได้ไม่มีใครกลับรถแบบตามอำเภอใจอีก

ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรปลวกแดงจะเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวก
ในการดูแลเรื่องการจราจรการสัญจรไปมาบริเวณหน้าโรงเรียน
และในอนาคตอยากจะให้มีมาตรการที่เข้มงวดจริงจังในการแก้ไขปัญหานี้
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นอีก

และไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

เพราะว่าเขตโรงเรียนปกติแล้วมันต้องชะลอความเร็ว
แต่นี่เดี๋ยวต้องรอดูว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรนะฮะ เนี่ยค่ะคุณ